พ่อแท้คนหนึ่งเข้าไปร้องกับสื่อมวลชนแล้วก็เข้าไปร้องกับตำรวจด้วย
บอกว่าไปแจ้งความจับพ่อเลี้ยง
คือพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกของเขา
คือเขาแยกทางกับภรรยาภรรยาไปมีครอบครัวใหม่

แล้วเอาลูกเนี่ยไปอยู่กับสามีใหม่แล้วสามีใหม่
มาข่มขืนลูกของเขาด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ

กรณีที่พ่อแท้ของนักเรียนอายุสิบห้าปี
ร้องขอความช่วยเหลือโพสต์ผ่านโซเชียลแบบนี้

พ่อเลี้ยงที่มีอาชีพเป็นครูสอนดนตรีที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่มรยองเนี่ย
ล่วงละเมิดทางเพศลูกเลี้ยงคือลูกสาวของเขา
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบถามซิว่า

ก็ไปที่โรงเรียนต้นสังกัดของพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นครู
พอถามไปถามมาอ้าวเรื่องราวมันเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชม
โดยทราบว่าทางโรงเรียนมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แล้วก็สั่งเลิกจ้างครูไปแล้วประมาณ๑สัปดาห์
คนที่ก่อเหตุเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยนะฮะซึ่งครูคนนี้ก็เป็นครูอัตราจ้าง
กันหลังเลิกจ้างครูคนนี้ก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพ
ได้ด้วย นางสาวนพนานเจริญธรรมหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวที่ระยองก็บอกว่า
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแต่ว่าไม่สามารถติดต่อพ่อแม่ของเด็กนักเรียนคนนี้ได้เลยครับ
ตามที่อยู่ในพื้นที่ของระยองก็ไม่สามารถติดต่อได้
เมืองต้นทราบว่าอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาก็เลยแจ้งให้ทางหัวหน้าบ้านพักและครอบครัวเด็กที่นั่นเนี่ยไปตรวจสอบติดตามอยู่นะครับ
ค่ะก็ในกรณีนี้นะคะทางบ้านพักเด็กเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อหาข้อเท็จจริงในกรณีดัง

เพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่เราได้รับมาตอนนี้นะคะยังไม่ได้เห็นเป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เขามาแจ้งไว้กับทางเพจนะคะทางเพจของ
กลุ่มระยองนะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยได้ส่งนักสังคมสงเคราะห์เนี่ย
ไปสืบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็คือแม่เนี่ยเขาได้ย้ายออกไปจากบ้านเช่าแล้ว ซึ่งเราไม่สามารถติดต่อแม่ได้นะคะ แต่เบื้องต้นก็ได้ทราบ
เพิ่มเติมอีกว่าเด็กเนี่ยเขาได้อยู่ทางต่างจังหวัดนะคะซึ่งอยู่ทางนครราชสีมา ทางนี้เนี่ยเราได้ประสานกับทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมานะคะ ในการดำเนินการเพื่อติดตามเยี่ยมบ้านเด็กก่อน เพื่อให้ทราบว่าเด็กเนี่ยเขาถูกกระทำความรุนแรงอย่างนี้จริงหรือไม่อย่างไร พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูซิ
เมื่อไหร่เรื่องราวนี้มันเริ่มจากกลางดึกของวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้ก็เอาเรื่องไปบอกกับแม่
แล้วแม่ก็พาลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ต่อมาก็มีการนำเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงโซเชียล
ทำให้พ่อเลี้ยงซึ่งเป็นครูและภรรยา
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กนะฮะก็เครียด
พากันย้ายออกจากห้องเช่าเลยครับ
ซึ่งห้องเช่าตอนแรกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียน
ก็ไปอยู่ห้องเช่าใหม่ซึ่งไม่ได้เปิดเผยแล้วก็ติดต่อไม่ได้
นี้แม่ของเด็กไม่สามารถจะแยกทางกับสามีได้
เนื่องจากว่าก็ไปอยู่กินกัน
แล้วก็มีลูกกับสามีใหม่อายุเพียงเจ็ดเดือน
แล้วลูกกินนมผงซึ่งตนเองไม่มีรายได้ต้องอาศัยทางด้านสามี
หลังจากเกิดเหตุสามีใหม่ยื่นข้อเสนอมา
เดี๋ยวจะให้เงินสองหมื่นบาทเป็นค่าทำขวัญละกัน
แล้วก็ไม่ให้ภรรยาซึ่งเป็นมันดาของเด็กคนนี้
ไปแจ้งความเอาเรื่องกับตัวเขาเอง
สำหรับพ่อเลี้ยงคนนี้เนี่ยเป็นครูสอนดนตรีอายุสี่สิบสองแล้วนะครับ
อยู่กินกับแม่ของเด็กประมาณห้าปี
ก็เป็นครูอัตราจ้างสอนอยู่ที่โรงเรียนในตำบลห้วยโป่งประมาณสามปี
เดี๋ยวความคืบหน้าถ้ามีความคืบหน้าติดตามตัวเด็กได้
ไปเจอแม่ของเด็กก็จะรายงานให้ทราบต่อไปว่าตอนนี้สภาพของน้องเป็นอย่างไรนะครับ